ต่อกันที่ข่าวนี้นะคะขอร้องเพลงหน่อยค่ะ

เมียพี่มีชู้
เฮ้ยขึ้นต้นใหม่นี้ไม่ดีแล้วนะกลิ่นไม่ดีแล้ว

เรากำลังพูดถึงอาชายเมืองสิงค่ะ
ต้องบอกว่าเพลงแกเนี่ยดังมากมาย
เพลงอาชายเนี่ยสุดยอดอมตะมากนะคะ

มาร้องใหม่ในอัลบั้มฟุกใจสิงคือ

ประเดิมด้วยเพลงเมียพี่มีชู้

ว่าตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้อาชายค่ะ
เพราะทราบว่าตอนนี้อาชัยเมืองสิงห์มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
คือแบบนี้ค่ะคือตอนแรกเนี่ยอาชายมีคิวต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตกับคุณฟุ๊ก
คือเปิดอัลบั้มแถลงนี่แหละค่ะแต่ปรากฏว่าอาชายเนี่ยแกไม่สบายซะก่อน
ฟุ๊กไอน้ำก็เออเสียดายเหมือนกันนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้อาชาย
เพราะว่าทราบว่าตอนนี้ก็คือยายาก็ดูแลอยู่นะคะ
ไม่เป็นไรอาชัยแข็งแรงอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม
ยุค เก้าสิบ เนี่ยค่ะจะกลับมาหรือเปล่าเนี่ยนะคะนี่ค่ะภาพ

แหละค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็แยกย้ายไปทำธุรกิจ

ฟังเพลงของคุณฟลุ๊กไอน้ำก่อนละกันฟลุ๊กใจสิงแล้วก็เอาเพลงชายอาชายเมืองสิงมาร้องด้วยนะคะอะไปฟังทั้งหมดกันหน่อยค่ะ เมียพี่มีชู้ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวแพร่งพราย
ผู้หญิงผู้ยังนี่ช่างกะไรชอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นดี คือจริงๆวันแถลงข่าวอาอาชายไม่สบายพอดี ใช่
อาจจะแบบว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงครับป้าชายก็ส่งเป็นคลิปวิดีโอมา
ถ้ามีโอกาสจริงก็อยากจะได้โอกาสสักครั้งหนึ่งที่ร่วมร้องเพลง
พ่อชายสุขภาพแข็งแรงมาได้ก็น่าจะเกิดขึ้นครับ
จะมีโอกาสแบบไอ้น้ำ อีกหรือไม่ตอนนี้ก็คงยังยังไม่ได้รวมกันครับ
แต่ละคนยังมีหน้าที่ที่ต้องดูแลกันอยู่มีครอบครัวลูกแต่ละคนก็ยังเล็กอยู่ด้วย